คุณผู้ชมคะมาดูเหตุการณ์นี้ค่ะมีภาพจากกล้องวงจรปิด
เป็นเหตุการณ์บนท้องถนนในกรุงเทพคืนส่งท้ายปีเลยค่ะ
เอ็ด ธันวาคมน่าตกใจมากนะคะ
คือมีรถจักรยานยนต์เขาจอดติดไฟแดงกันอยู่ค่ะพี่อุ๋ย
มีรถเก่งคันหนึ่งพุ่งมาชน ไม่ได้ชนอย่างเดียวค่ะ
ทับร่างคนขี่รถจักรยานยนต์ท่านหนึ่งนะคะทับแล้วลากเข้าไปใต้ท้องรถ
เขาหลุดออกมาจากใต้ท้องรถรถเก๋งหนีไปเลยไม่ช่วยเหลืออะไรเลยค่ะ
ย่างหน่องแขกมันขับไปนู่นแล้วหลังกับรถจักรยานยนต์ปล่อยไปเลยนะ
มีตำรวจไหมขับรถชนคนตายแยกหนองแขมขับไปนู่นแล้วหนีไปเลยน่ะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมครับเป็นภาพต่อเนื่องกันนี่คือแยกไฟแดงที่เกิดเหตุนะคะ
คุณผู้ชมเห็นคนเจ็บใช่ไหมคะตามลูกศรสีแดงที่เราชี้เอาไว้
แล้วเดี๋ยวคุณผู้ชมดูรถเก๋งนี่โอ้โห ทับเขาไปเลยแล้วลากเข้าไปใต้ท้องรถ
จนไปอยู่ภาพริมขวาค่ะเขาหลุดออกมาจากใต้ท้องรถได้
แล้วรถเก่งคันนี้ก็หนีไปเลยคือเหยียบจนรถกระเด้งอะค่ะพี่อุ๋ย
แล้วภาพต่อเนื่องที่ให้ดูก็คือพลเมืองดีเขาขี่รถจักรยานยนต์ไล่ตาม
เนี่ยไล่ตามรถเก่งที่ก่อเหตุไม่หยุดนะ
ขับหนีแล้วนี่เหมือนไปเสยข้างทางใต้สะพานอะรถเก่งคันนี้
นี่ไปขูดไปเสยก็ไม่หยุดหนีไปเรื่อยแบบนี้ค่ะ

นี่นะคะคืนสามสิบเอ็ดธันวาคม นี่ทะเบียนชัดเลยค่ะ

ช่วงเวลาที่เกิดเหตุคือสามทุ่มสี่สิบแปดนาที
คำถามคือเมาหรือเปล่าเนี่ย

เราให้คุณจ๋าแจ่มสีนักข่าวของเราลงพื้นที่ไป
ถนนมาเจริญค่ะหนองแขมกรุงเทพ
ยังมีคราบเลือดของคนเจ็บอยู่บนถนนเลยนะคะ
เราได้คุยกับพลเมืองดีที่เขาขี่รถตามรถคันที่ก่อเหตุ
พลเมืองดีเป็นรายเดอร์นะคะ
อยู่ในภาพในกล้องวงจรปิดด้วยตอนที่เกิดเหตุ
เขาเล่าให้ฟังว่าขี่รถจักรยานยนต์จอดติดไฟแดง
เห็นคนเจ็บเป็นคนขี่รถจักรยานยนต์รับจ้างนะคะ

ตามภาษาคนขี่รถจักรยานยนต์เหมือนกันหันมายิ้มให้กันค่ะ ครับ
หันมายิ้มให้กันยิ้มปุ๊บแป๊บเดียวเสียงดังปั้ง

โอ้โหคนที่เพิ่งหันมายิ้มให้เขาเมื่อกี้
คนขี่รถจักรยานยนต์รับจ้างเนี่ยกระเด็นไปเลยนะคะ

แต่กลายเป็นว่ารถเก๋งทับร่างคนขี่รถจักรยานยนต์รับจ้าง
แล้วลากร่างไปแล้วก็เป็นเหตุการณ์ตามในคลิป
พยายามไปเคาะกระจกเรียกรถเก๋งหนีเลย
เขาขี่รถตามสี่กิโลกว่า

ตะโกนให้ชาวบ้านช่วยกันสกัดจับ
พอไปถึงใต้สะพานกลับรถสวนหลวงพุทธสาคร
รีบหยิบโทรศัพท์มือถือมาถ่ายทะเบียนรถเอาไว้
ฟังเสียงพลเมืองดีท่านนี้นะคะ
ก่อนหน้านั้นคือมันจะมีรถเก๋ง

ผมก็ยังคุยกับเขาอยู่ว่าจะรีบไปไหนก็ยังคุยกันอยู่
หันกลับมาอีกทีเสี้ยววินาทีมั้งตู้มชนแกกระเด็นออกไปเลย
แล้วก็ตอนชนผมคิดว่าเขาจะจอดลงมาดู
แต่เขาไม่จอดเขาก็เหยียบซ้ำไปเลย
แล้วผมก็ลงไปทุบรถเพื่อเรียกให้เขาจอดตามคลิปเลย

เมาด้วยผมหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ
แต่ว่าคือเขาแบบหน้าตาเฉยเลย
ไม่สนใจเลยขับหนีอย่างเดียวผมก็ขับไล่

หน้าตาเฉยขี่หนีหน้าตาเฉยสงสัยจะเมา
คุณจ๋าแจ่มสีนักข่าวของเราไปที่สอนอนหนองแขมนะคะ
ไปเจอรถจักรยานยนต์ของคนเจ็บค่ะ
บังโครนเนี่ยพังเลยถูกกลืนไปกับล้อหลังเลยนะคะ
เราได้ข้อมูลจากตำรวจค่ะตำรวจสน.หนองแขมบอกว่า
ผู้ก่อเหตุมาเจอตำรวจแล้ว มาพบตำรวจเมื่อวานแต่ เหตุการณ์เกิดขึ้นคืนสามสิบเอ็ดธันวาคมนะ เอาเหรอฮะ ฮะ
มาเจอตำรวจเมื่อวานสองมกราคม
กี่วันเนี่ยสามวันนะ
แล้วตรวจปัสสาวะดูว่าเมาหรือเปล่ามันจะเจอไหมล่ะพี่อุ๋ยมันผ่านไปสองวันแล้ว
แล้วทำยังไง แล้วคุณผู้ชมลองฟังตรงนี้นะคะผู้ก่อเหตุบอกว่ายังไงรู้ไหม

ไม่รู้ว่าขับรถชนรถจักรยานยนต์

ไม่รู้ว่าทับคน
ไม่รู้ว่าลากร่างเข้าไปไม่รู้เรื่องเลย
รถเก่งตัวเองกระเด้งขนาดนั้นบอกไม่รู้เขาอ้างแบบนี้ค่ะ
อ๋อในรถเปิดเพลงดังมากเลย

คุณผู้ชมว่ามันเป็นไปได้เหรอคะที่เขาจะไม่รู้เลย
ทีนี้ตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอลมันไม่เจอแล้วมันทิ้งระยะแล้วค่ะ
เรื่องต้นตอนนี้ยังไม่ได้แจ้งข้อหาอะไรรอสอบปากคำทั้งสองฝ่ายนะคะ
ที่โรงพยาบาลพระรามสองกระดูกหักเนี่ยหลายส่วนมากขอให้หายไว
แล้วเดี๋ยวรอฟังนะคะจะแจ้งข้อหาอะไรกับคนขับรถเก่งคันนี้บ้าง
คือไอ้เป่าตอนนี้ยังไงก็ไม่เจออะก็ต้องตรวจเลือดอะ
ใช่ต้องเอาให้ชัดว่าคุณเมาหรือเปล่าตอนที่เกิดเหตุ
แต่มาเมื่อวานเนี่ยพนักงานสอบสวนได้ส่งตัวไปไปตรวจเลือดอะไรพวกนี้หรือเปล่า
ไม่รู้ชื่อแทร่เลยว่าเป็นใครนะคะคนที่ก่อเหตุนะคะ